ขับรถบนทางด่วนขับมาเพลินๆอ้าวทางออกเลยไปแล้ว
ไปดูกันว่ากระบะคันนี้ทำอย่างไรค่ะ
ช้า แต่

แล้วคือประเด็นคือตอนเขาถอยมาคันเดียวโล่งก็ไม่เท่าไห
ใช่ พอเห็นรถคันอื่นที่วิ่งมาถึงได้รู้ว่าเขาวิ่งกันเร็วมาก
ถูก นี่คือ กลางไฮ เวย์ ทำไมกล้า ขนาดเนี้ย
ใช่ แต่ก็สังเกตว่านี่ไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ

แต่ก็น่ากลัวอยู่ดีนะคะ
เป็นถนนไฮเวย์เชื่อมระหว่างปักกิ่งแล้วก็เซี่ยงไฮ้ค่ะ
รถกระบะสีขาวในภาพเนี่ยขับเลยช่องทางออกทางด่วน

เพื่อที่จะไปยังทางออกที่ขับเลยออกมานะคะ

เรื่องนี้กำลังพูดพูดถึงกันยากมากเลยนะคะ

ส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าการกระทำแบบนี้ค่อนข้างอันตรายต่อตัวคนขับ

รวมทั้งเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆซึ่งอาจไม่ทันสังเกตว่าเขากำลังขับถอยหลังอยู่กลางถนนนะคะ
โดยวิธีที่ถูกต้องเนี่ยผู้ขับขี่ควรจะขับรถตรงไปตามเส้นทาง
แล้วก็หาทางกลับรถข้างหน้าจะปลอดภัยกว่านะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามรายงานข่าวเนี่ยระบุว่ารถกระบะสีขาวคันนี้
ก็ได้ถอยเป็นระยะทางกว่าหนึ่งกิโลเมตร
หนึ่งกิโลเมตรคุณ บน ใกล้จริง ไกลนะ

เขาคงตอบว่าไม่ได้คิดถ้าคิดคงไม่ทำ

แต่ว่ากล้องวงจรปิดก็บันทึกหลักฐานการกระทำผิดไว้ทั้งหมดนะคะ
ผู้ขับขี่ถูกปรับเป็นจำนวนเงิน สองร้อย หยวน หรือประมาณ หนึ่งพัน บาทไทย
แล้วก็ถูกตัดคะแนนใบขับขี่เป็นจำนวน สิบสอง แต้มด้วย
ซึ่งบอกว่าถ้ามีการกระทำผิดในลักษณะเดิมอีกครั้ง
จะถูกระงับใบขับขี่เป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ